ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ

ลมเนี่ยพัดเอาเต็นท์ของเจ้าหน้าที่สำนักงานประกันสังคม
ที่เขาจัดเอาไว้ในการคัดกรองผู้ที่มาติดต่อ
ข้าวของพังเสียหายไปหมดเลยนะคะ
โอ้โหลมนี่แรงจริงค่ะ

โอ้โหนี่คือถ้ายืนอยู่นี่ตัวปลิวได้เลยค่ะ
คือลมแรงมากค่ะเป็นเหตุการณ์ระทึกนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดสมุทรปราการ

ขณะตอนเกิดเหตุลมกระโชกแรงช่วงฝนตกหนักในพื้นที่นะคะ
ช่วงตอนเย็นวันที่สองตุลาคม

ลมหอบเอาเต็นต์เอาข้าวของ
ของสำนักงานประกันสังคมที่เขาจัดเอาไว้
คอมพิวเตอร์อุปกรณ์ต่าง
คือตั้งเอาไว้อยู่ที่หน้าสำนักงานประกันสังคม
อยู่ในตำบลเทพารักษ์อำเภอเมืองสมุทรปราการ
คือล้มระเนระนาดเสียหายแหละ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวเดินทางไปจุดเกิดเหตุนะคะ

ไปพบนายพินิษฐ์ผุดไซตู

แล้วก็เจ้าหน้าที่สำนักงานประกันสังคมเนี่ยนะคะ
กำลังให้การช่วยเหลือแล้วก็เก็บข้าวของที่ถูกลมพัดเสียหาย
เจ้าหน้าที่เองก็ต้องซ่อมแซมหลังคาที่จอดรถด้วย
คือกระเบื้องเนี่ยแตกเสียหายไปหลายแผ่นแหละ
นายสุธิพงศ์พันธุรัตน์นะคะเจ้าหน้าที่ประกันสังคม
คือผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เขาเล่าบอกว่า
ตอนที่เขากำลังนั่งทำงานอยู่ในสำนักงาน
จู่ก็เกิดฝนตกก่อนที่ลมจะกระโชกแรง
แล้วลมก็พัดเข้ามาม้วนเอาเต็นท์เอาข้าวของที่อยู่ในจุดคัดกรองนะคะ
ปลิวไปกระแทกกับโต๊ะคอมพิวเตอร์
เครื่องเสียงเองก็เสียหาย
คือเจ้าหน้าที่ต้องวิ่งหนีตายออกมานะคะ
แล้วก็วิ่งเข้าไปหลบในอาคาร
เจ้าหน้าที่บอกตอนนั้นเหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมากค่ะ
เร็วจริงทุกคนเก็บข้าวของไม่ทัน
แล้วก็นับว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งแรกในบริเวณนี้ด้วยนะคะ
ทีนี้หลังเกิดเหตุเนี่ยนะคะไปตรวจสอบ

ลมสามเครื่องชุดเครื่องเสียงแล้วก็เอกสารด้วย
ทีนี้พรุ่งนี้ค่ะใครจะไปติดต่อเดี๋ยวเขาปิดหนึ่งวันนะคะเพื่อซ่อมแซมจุดนี้
ส่วนใครจะไปสอบถามเรื่องอื่นไปสาขาก่อนเลย
แต่ถ้าจะไปติดต่อเรื่องยื่นเอกสารเนี่ยเดินทางไปได้ค่ะตามปกติ